ค่ะ ก็เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งค่ะ

ใหม่เอามาเป็นเหมือนทำให้ตัวเองมีสติในการใช้ชีวิตค่ะ
แต่ว่าก็ก็เป็นวันเกิดที่ดีมากๆวันหนึ่ง

แล้วก็ ก็มีทำบุญบ้าง
เงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นปีที่ดีมากๆเลยค่ะ มีปาร์ตี้เล็กๆด้วยใช่ไหมวันเกิด ใช่ค่ะ
จะได้รับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเกินความคาดหวังไว้เยอะมากที่แบบมีคนให้ความสนใจ
แล้วก็แบบมีพี่ที่น่ารักแบบน่ารักมากๆอยู่ในชีวิตใหม่เต็มเลย

ใหม่แบบ กรี๊ดดังมากอะค่ะขอโทษด้วยเพื่อนบ้านคงแบบว่า ใหม่กรี๊ดดังมากเลยแบบ ดีใจ ปีนี้รู้สึกว่าจะได้ดอก
คุณผู้จัดการรู้ค่ะ แล้วก็พี่ๆเขารวมรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้ว่าเราเป็นคนที่ชอบดอกไม้อะไรเงี้ย

จัดมาให้ ใช่ค่ะ เต็มบ้านเลย

เก็บไว้อย่างนั้น ไม่มีเลยค่ะ ปีนี้เป็น ของขวัญพิเศษให้ตัวเอง ขอคุณแม่ซื้อกระเป๋าไหมครับปี

แล้วก็ทำงานนะคะทำทำตามปกติอะไรเงี้ย

แบบส่งของขวัญส่งดอกไม้

คือปีนี้งดเลยเหรอ ทุกปีเราจะ จัดเต็มตลอด ปีนี้งดปาร์ตี้อะอืม

แต่คงมีค่ะ ไม่ค่ะทำงานด้วยล่ะค่ะ

คะทำทำงานอะไรอย่างเงี้ย

ใช่หรือว่าใครมีมีงานวันเกิดชวนใหม่เดี๋ยวใหม่แต่งให้ก็ได้ค่ะ
ของใหม่ยังไม่มีค่ะยังไม่มีที่
ปีนี้รู้สึกว่าจะแบบทำงานแล้วก็เรียบง่าย
ให้อะไรหลังไมค์ไหมคะ
ใจ ถูกใจถูกใจถูกใจ
เพื่อนส่งข้อความมาก็รู้สึกดีใจแล้วอะไรอย่าง นี้ ใหม่ แต่ตัว ใหม่ได้ชวนใช่ไหมได้ได้มีชวนไหม
ไม่ได้ชวน อ๋ออันนั้นไม่ได้เป็นปาร์ตี้ด้วยค่ะอันนั้น ที่เขาจัดให้ไง

แล้วอยู่ๆก็มารวมมามาโผล่มาจาก

แบบว่านั่นแหละใช่ มีหนุ่มๆมา
ส่งอะไรมาให้ไหมฮะ ไม่มีเลยค่ะ พี่เก้านี่ แต่เห็นผู้จัดการเราแซวบอกว่า
ถือเป็นหนุ่มไหมคะ น็อกไหมล่ะ ฮอต
ไม่แต่ แต่ หนุ่มใหญ่

น่ารัก รักพี่เก้าที่สุดในโลก

แล้วก็แบบของขวัญดีมากๆ

จ๋า ถามผู้จัดการไหมคะว่าแบบถ้ามีแล้วผู้จัดการว่าไหม

ก็ต้องผ่านหลาย ๆ คน

เป็นน้องที่แบบว่า ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นายก็เป็นสเปคผู้หญิงไทยทุกคนนะคะ ไม่ใช่ ผู้หญิงด้วยอ่า เราไหม
นายก็เป็นสเปคของทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน้องน่ารักมากค่ะ

แม่หมูก็ cheer up เราอยู่นะ
แม่น่ารักมากค่ะแม่น่ารักมาก เด็ก

อย่าเชียร์เลยค่ะจริงๆ อย่าเชียร์เลยค่ะทำงานด้วยกันได้ละ
ค่ะ ค่ะ มีแฟนคลับจิ้นล่ะคะลูก ถ้ามีแฟนคลับจิ้นล่ะ
ถ้าแฟนคลับมีความสุขก็ก็ยินดีเลยค่ะ
อะไรที่แบบแฟนคลับทำแล้วมีความสุขใหม่ happy หมดค่ะ
แต่ว่าก็ทำงานน้องเขาเป็นน้องอะค่ะ

เดี๋ยวจะคงได้เจอกันอะไรเงี้ย
น้องค่ะหรือหรือจะให้ใหม่เป็นน้องก็ได้

นาอยู่อย่างเงี้ยให้ผู้หญิงไทยแบบรักอย่างงี้ดีกว่าค่ะ กลัวกลัวโดนเกลียด
นี่ วุ่นวุ่นกับการทำงาน มากค่ะใช่แต่ ว่าขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะ เออ เออ อืม จ้า น้องนายมีอวยพรนะอวยพร เด้ ออวยพรวันเกิดไหมน้องนายมีอวยพรวัน เกิดไหมอะ นครสวรรค์ก็มาแล้วอะน้องนายมี ความ ค่ะ น้องใช่ไหมคะ
ก็มีฝากฝากมาบอกบ้างค่ะ โอ้ก็น้องค่ะ โอเค